คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
โปรดใช้วิจารณญาในการรับชมข่าวนี้กันด้วยนะคะ
กับกรณีตลกดังพี่ท็อฟฟี่บงสามบาทห้าสิบ
ที่บินเหนือท้องฟ้าจังหวัดนครนายก
สี่ด้วยมือถือเพราะตอนนั้นฝนตกหนักกล้องใหญ่ใช้ไม่ได้
และยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อภาพนะคะ
พอซูมเข้าไปใกล้ก็จะเห็นเป็นลำแสงส่องสะท้อนรอบ
คล้ายกับจานบินที่เราเห็นในหนังกันเลย

เนี่ยมันคือลำแสงอะไรหลายคนตั้งคำถามแบบนี้นะ
ถ้ามาที่บ้านอีสานบ้านฉันนี่บอกว่าเป็นกระสือกันแล้วนะ

อันนี้ก็ไม่รู้ใช้วิจารณญาในการรับชมนะคะ
แต่หนึ่งในทีมที่ไปร่วมสังเกตการณ์อย่างหนุ่มดิวพัทรพล
เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
เพราะตัวเองนั่งสมาธิสื่อกระแสจิตไปบอกก่อน
แล้วก็ได้จุดทูปสิบหกดอกบอกเจ้าที่นครนายก
และคืนนั้นก็ได้เห็นวัตถุลึกลับบินอยู่บนท้องฟ้าจำนวนสี่ลำด้วยกันค่ะ

จะพยายามนั่งสมาธิเพื่อเป็นการสื่อกับเขา
วันนั้นเนี่ยมาประมาณสี่ลำ
แต่ว่าที่เป็นที่เห็นชัดกันคือสามลำเต็มเลย
อยากให้เขาเห็นผมเลยนั่งต่อกับพี่ท็อฟฟี่
นั่งแบบตั้งใจเพ่งสมาธิตั้งใจมาก
จนสุดท้ายประมาณตีสี่ห้าสิบ นั่นแหละ

พี่ท็อฟฟี่ก็ให้ทีมงาน ใช้เทคนิคทางภาพ
ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ปรับแสงให้มันเห็น

ผมก็ไม่อยากจะไปบังคับความเชื่อใครมาก
มัน ถ้าคุณไม่เจอเองคุณก็คงไม่เข้าใจ
ส่วนเรื่องที่หนุ่มดิวโพสต์แล้วก็ทัวร์ลง
ไปรวมตัวมั่วสุมยาหรือเปล่า
อันนี้ดิวบอกให้ระวังเอาไว้นะ

และหากใครไม่เชื่ออยากชวนไปพิสูจน์กันรอบหน้า
ที่จังหวัดระนองในเดือนกันยายนนี้ค่ะ อย่าอย่ามองพวกผมว่าพวกผมแบบบ้าหรือว่าไปทำอะไรมั่วสุมไม่ดีกันบางคนพูดแบบเสียเสียหายหายพวกผมแบบไปเมาไปเล่นยาไปอะไรกันเนี่ยโหพวกคุณไม่เห็นนี่ว่าพวกผมทำอะไรกันนะพวกผมต้องจุดธูปสิบหกดอกพวกผมนั่ง
มาธิกันจริงจังแค่ไหนพวกคุณไม่เคยเห็น อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เราย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย